จอ
ไม่ต้องขยี้ตาก็ดูออกว่านี่คือ รัศมีแขฟ้าเกื้อโล
เจ้าของฉายาวิถีคิงคองของเรานี่ล่ะค่ะ
เฉิดฉายบนรันเวย์เดินแบบระดับประเทศเมื่อสองปีก่อน
บอกเลยว่าปังปุริเยเก๋ very good
จะชุดไหน ลุคไหนก็เอาอยู่อ๋อ
สวมบทบาทในแบบสุดเท่ smart ครับผม
แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าชีแขเขาก็มีอีกหนึ่งฝัน
นั่นก็คือการเป็นนางแบบ
ตายไว้กรี๊ดแล้วฝันก็เป็นจริงขึ้นมาจะได้
เมื่อคุณมีมือถือเพียงแค่เครื่องเดียว
ดูเอาสิคะ ขึ้นไปเดินสับสับสับฉับฉับฉับบนรันเวย์ระดับโลกกันไปเลย
ปล่อยผมยาวสลวยสวยเก๋จะชุดแนวไหนก็เอาอยู่
หรือจะมาในลุคหน้าม้าก็ไม่ต้องกลัวโดนแซวนะน้องนะ
แม่ฝันที่แขเคยฝันตอนนี้ไม่ต้องฝันแล้วนะจ๊ะ
เป็นจริงได้สมดังใจอ้าวใครอยากเป็นนางแบบ
หยิบมือถือขึ้นมาเร็วเข้าแอปด่วนเลยจ้า